ตอนนี้เรื่องที่คุณธนาธรให้พรรคกู้ยืมเงิน
ตรงนี้มันมี ข้อกำหนดของประกาศของกกตออกมาด้วยว่า
การที่พรรคการเมืองจะหาเสียงเนี่ยต้องใช้เงินหาเสียงไม่เกิน สิบ ล้านบาท
ไม่เกิน สามสิบ ล้าน สามสิบห้า ล้านบาทนะคะ เอ่อตาม อ่า
ตามข้อแรกนะคะ ข้อแรกก็คือมีผู้ไปฟ้องร้องนะคะ

บอกว่าไม่มีรายได้ระบุไว้ว่ามันสามารถมาจากเงินกู้ได้
เพราะฉะนั้นไม่มีกฎหมายพรรคการเมืองระบุไว้
ว่ารายจ่ายของพรรคการเมืองต้องมาจากอะไร
เพราะฉะนั้นเรื่องของการกู้ยืมเงินย่อมเป็นไปได้
พรรคการเมืองอื่นในประเทศไทยก็มีการกู้ยืมเป็นปกติเช่นเดียวกัน

พรรคการเมืองสามารถกู้ยืมเงินได้ตามปกตินะคะ
ส่วนการใช้เงินตามกฎเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด

โปร่งใสที่สุดแล้วในเรื่องของการแสดงบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ
แล้วก็ ขอบเขตที่กฎหมายกำหนด

ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า
เราใช้เงินไปกับอะไรเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้าง
แล้วก็ขอว่าการตรวจสอบ

ขอให้ตรวจสอบทุกพรรคเหมือนเหมือนกัน
ในขณะเดียวกันเราก็อยากให้ภาคประชาสังคมสื่อมวลชน ตรวจสอบทุกๆพรรคการเมือง
เพื่อยกระดับคุณภาพของการเมืองไทยให้โปร่งใส